ไปต่อกันที่เกรสการเก้ากันบ้างคุณผู้ชม
พูดเรื่องการดูแลสุขภาพดูแลหุ่น

อย่างเกรสเนี่ยตอนนี้ล่าสุดเห็นในรูปอินสตราแกรมคุณ

พอหลายคนเห็นแบบนี้แล้วก็เลยอยากรู้ว่าแบบ

ถ่ายแบบ จริงจัง เลยไหมเออหรือว่าไม่กล้าถ่ายเพราะว่ากลัวหวานใจถ่ายเซ็กซี่ เลยไหมอย่างนี้นะ
คุณขุนพลอิสระเนี่ยห้ามเอาไว้หรือเปล่าล่ะคะ
ช่วงที่ถ่ายละครเสร็จแล้วก็มีเวลาดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนั้น
มันเป็นการหายากมากที่จะหาเวลาเข้ายิมแล้วก็เป็นเวลาที่ยากที่เทรนเนอร์จะว่างตรงกับเรา

ก็มีติดต่อมานะคะ แต่ก็ยังอะถ้าเป็นเซ็กซี่ถ้าอยากจะทำก็คงอยากให้ได้เป็นแนวสปอร์ตมากกว่า
เกรทไม่ได้ไปในแนวทางแบบว่าเซ็กซี่จ๋าอะไรขนาดนั้นรู้สึกว่ายังยัง happy กับภาพลักษณ์ตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือมันอาจจะมีได้บ้างในสายงานนะคะมันก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะด้วยความเป็นผู้หญิงนะ
ในเรื่องของเรือนร่างสรีระก็เป็นสิ่งที่สำคัญนอกจากผลงานละครเราแล้วเนี่ย
เรื่องรูปร่างของเราก็สำคัญเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็มองในเรื่องของรูปร่าง
ถ้าเราหุ่นดีอะไรดีก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนดูคนทั่วไป
อาจจะมีเซ็กซี่ได้เล็กเปรี้ยวอะไรอย่างนี้

ส่วนใครที่จ้องเรื่องความสัมพันธ์ของไฮโซขุนพลอิสระกับเกรสกาญเก้า

เธอบอกว่าพอดีว่าเธอไม่ใช่เป็นคนหวานแบบนั้น
แต่ว่าความสัมพันธ์ยังแฮปปี้กันดีอยู่ค่ะ
รมดาเกรทก็อยู่ของเกรทเองอะไรอย่างเงี้ยอยากลงก็ลงไม่อยากลงก็ไม่ต้องลงอะไรอย่างเงี้ย น้อยใจไหมไม่ค่อยเห็นลงรูป

ก็เออแบบเหมือนมีแซวบ้างนิดหน่อย

เห็นเราลงรูปคนอื่นรูปแบบว่าหนุ่มคนอื่นก็มีแซวบ้างนิดหน่อย
ขำยิ่งแซวเกรทก็ยิ่งแกล้งเกรทเป็นคนไม่เกรทเป็นคนไม่ง้อ
ไม่อะไรอย่างเงี้ยยิ่งแซวเหรอได้จัดหนักหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแซวให้ขำมันก็หยุดไปเอง
อืมเลิกแซวเนาะขุนพลเนาะ
เกรสจะได้ลงรูปคู่ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ